แม้ว่าบริเวณด้านนอกรัฐสภา
จะมีการคุมเข้มเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
แต่ว่าภายในอาคารรัฐสภาค่ะ
ก็ยังคงมีสมาชิกรัฐสภา

ก็มาเกาะติดบรรยากาศกันอย่างเต็มพื้นที่ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะถือเป็นวันสำคัญที่หลายคนรอคอยค่ะก็จะมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่หนึ่งค่ะ
โดยมีวาระสำคัญคือการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ
บรรยากาศตั้งแต่เช้าที่รัฐสภาคึกคักเต็มไปด้วยกองทัพผู้สื่อข่าวค่ะขณะที่บรรดาสมาชิกรัฐสภาต่างทยอยเดินทางมาเพื่อรอเข้าประชุมค่ะ
เช้านี้ค่ะสวกิติศักดิ์รัตนวราหะค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
ไม่มีการโหวตให้นายพิธาค่ะ
ขณะที่มีเสียงของสวที่จะโหวตให้นายพิธาเพียงแค่สิบกว่าคนเท่านั้นค่ะ
สวกิติศักดิ์ยังได้หลุดปากพูดกับผู้สื่อข่าวว่า
วันนี้อาจจะมีการละครนองเลือดนะคะ
แล้วก็ในวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
ส่วนเหตุการณ์จะถึงขั้นน้องเลือดเลยหรือไม่นั้น
นายกิติศักดิ์บอกว่าเปรียบเป็นการละครเฉยค่ะ
วันที่สิบเก้ากรกฎาคมนายกรัฐมนตรีจะเป็นใครนั้น
ตรงนี้ไม่สามารถชี้นำได้ไปฟังเสียงของสวกิติศักดิ์ค่ะ
ผมให้สื่อจับตาวันที่สิบเก้า
สนุกสนานนะสนุกสนาน

ถ้าความเห็นของผมน่าจะจบนะ
สิบเก้า น่าจะได้ว่าที่นายกนะ
ผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เพศที่สามด้วยนะ

วันนี้ไม่มีการโหวตให้นายพิทาอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกล
ในการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ
ถึงแม้จะบอกเพียงว่าการแก้ไขไม่ใช่ล้มล้าง
แต่ตนเองมองว่าสถาบันคือสิ่งที่ไม่ควรไปแตะต้องค่ะ
ส่วนกลุ่มที่จะออกเสียงโหวตให้นายพิธาบอกเลยว่า
มีไม่ถึงสิบคนอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนข่าวที่มีการเผยแพร่ออกไปว่ามีสวยี่สิบคน
ที่จะเป็น มีการเสียงมีการออกเสียงให้กับนายพิธานั้นนะคะ
นายสวัสดิ์ก็บอกว่าเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้นค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะบรรยากาศที่บริเวณอาคารรัฐสภานะคะ
ก็เต็มไปด้วยกองทัพสื่อมวลชนนะคะ
ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะคะก็คือคุณ วิทยาแก้วพระใดนะคะ
มันจะไอ้นี้ไหมคะเพราะว่าอย่างมีม็อบมีอะไรด้วย

ผมไม่แต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ

วันนี้จะเป็นทางเลือกกับผู้มีอำนาจ

ก็ต้องยอมรับนะว่าจะคิดต่างกันเรื่องธรรมดา
แต่จะไปกดดันใครด้วยใช้อารมณ์ตัวเองไม่ได้หรอก

อย่าให้คิดเหมือนกันทุกคนอย่าไปเชื่อ คุณวิทยามองว่าการที่กกตส่งเรื่องให้ศาลเมื่อวานนี้เรื่องคุณพิธาเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งไหม เอ
ผมคิดว่าเท่ากับเขายืนยันว่าคนนี้ผิดแล้ว

แล้วก็ระยะเวลาเขาก็มีหกสิบวัน
ที่จริงก็น่าจะตัดสินด้วยตัวเองก็ยังได้เลย

ไม่ทำก็จะเป็นปัญหากับหน้าที่เขา
คิดว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมในการยื่นก่อนที่โหวตเพื่อเป็นตัดสินใจหรือว่าเพราะว่าทางพรรคก้าวไกลบอกว่ามันยื่น ส่งก่อนหนึ่งวันเนี่ยมันดู เร่งรัด

ที่จริงความเห็นผมเขาควรจะตัดสิน

อันนี้ห้าร้อยเขตเลือกตั้งไม่มีวินิจฉัยใครสักคน
ก็ถือว่าทอดเวลามานานพอสมควร

เป็นเรื่องที่ควรรู้มาหลายปีแล้ว

นั่นก็เป็นการให้สัมภาษณ์สดนะคะของคุณวิทยาแก้วพระใดค่ะ
บุคคลที่เคยเสนอตัวเป็นแคนดิเดต
ชิงรองประธานสภาคนที่สองนะคะก็

การพิจารณาการประชุมของสภาจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
วันนี้ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราก็ยังเกาะติดอยู่ทุกจุดนะคะ
ของบริเวณอาคารรัฐสภานะคะ
เพื่อที่จะเกาะติดนะคะไปจนถึงการเสร็จสิ้น

รายงานสดจากอาคารรัฐสภาค่ะ